คุณผู้ชมคะ วันนี้เนี่ยก็ต้องจับตารอดูนะ ครับ

ประชุมชุดเล็กเมื่อเช้าที่ผ่านมา
แล้วก็บ่ายสองโมงประชุมสอบคอชุดใหญ่
มันจะมีความเข้มข้นมากขึ้น

หกจังหวัดจะกลายเป็นพื้นที่สีแดงเข้มควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือเปล่า

นครศรีธรรมราชเขากลัวเลยตอนนี้
กลัวจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่คลัสเตอร์ใหญ่
นั่นก็คือคลัสเตอร์งานบวชและตระเวนเดินสายวงสันทนาการ

เรียกว่าวงสันทนาการไม่ค่อยเข้าใจหรอก
แต่ถ้าเรียกว่าวงพนันเข้าใจได้เลย
ทีนี้ที่นครศรีเขากลัวเรื่องนี้กันอยู่

ก็เลยต้องตรวจเลยสามหมู่บ้านนะครับ
นี่นะครับเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอร่อนพิบูรณ
โรงพยาบาลร่อนพิบูรณ์โรงพยาบาลสิชนนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
หลายแห่งในอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ถูกระดมกำลังเข้ามาในท้องที่หมู่สี่หมู่ห้า
ตำบลควนพังแล้วก็ที่หมู่สี่ตำบลเสาทง
เพื่อปฏิบัติการเชิงรุกในการค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังจากพบว่ามีผู้ติดเชื้อในสามหมู่บ้านไปถึงเจ็ดรายนะครับ
ทั้งเจ็ดรายนั้นมีกิจกรรมที่อยู่ในข่ายเสี่ยงสูงไงคุณ
ในการที่จะแพร่กระจายเชื้อให้กับคนหมู่มากนะครับ
ก็เริ่มมาจากคนที่มาจากกรุงเทพมหานครนะคุณนะ

แล้วก็มีการตั้งวงสังสรรค์ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กัน
จนกระทั่งเป็นการรวมตัวไปในงานบวชงานสงกราน
และกิจกรรมที่ถูกเรียกว่าวงสันทนาการหรือว่าวงพนัน
เป็นการเดินสายกันไปเล่นไฮโลในหลายจุดในหมู่บ้าน
ทำให้เกิดความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จะทำให้เชื้อนั้นกระจายตัวนะครับ
ทีนี้ครับนายแพทย์จรัสพงศ์สุกรีนะครับ
คือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช

เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติการต่อเนื่องอีกอย่างน้อยอีกสองวัน
ในการเข้าเก็บตัวอย่างตรวจเชื้อในพื้นที่ทั้งสามหมู่บ้าน

คือกลุ่มที่ไปชมมโนราในตำบลควนพังด้วยนะคุณนะ
ซึ่งในกลุ่มนี้เราตรวจพบเชื้อแล้วอย่างน้อยสี่ราย
จึงขอให้ประชาชนแห่ที่ไปชมมโนราในวันดังกล่าว
มาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่อย่างเร่งด่วน

กลัวนี่แหละฮะจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับ

ที่อยู่ในวงกิจกรรมวงสันทนาการวงพนันวงไพ่ไฮโล
ให้ทราบว่าตำรวจจะไม่ดำเนินการจับกลุ่ม
เพราะไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

ชาวบ้านที่ไปอยู่ในวงสันทนาการวงพนัน
กลัวไม่กล้ามาตรวจกลัวตำรวจจับ
อ๋อเพราะว่าไปเล่นพนันก็เลยไม่มาแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการแพร่เชื้อ
ใช่สสจจังหวัดบอกว่าขอให้ท่านเปิดเผยตัวตนเถอะ
เราไม่จับท่านแต่ว่าให้เพื่อท่านมาอยู่ในวงของความปลอดภัยซะ
มาแสดงตัวแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีมาตรการ
พาไปตรวจหาเชื้อกักตัวอะไรก็ว่าไปนะคะ

จับตารอดูการประชุมสอบคอชุดเล็กชุดใหญ่
เมื่อเช้าเนี่ยสบคชุดเล็กมีการหารือเกี่ยวกับข้อเสนอของสาธารณสุข
ที่จะยกระดับมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้น
เรื่องของการเพิ่มแบ่งสีจังหวัดเพิ่มพื้นที่สีแดงเข้ม
หรือว่าจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มข้น
ทีนี้พอเพิ่มโซนสีแล้วเนี่ยมาตรการต่างมันก็จะเข้มข้นตามไปด้วย
จังหวัดที่เขาเล็งไว้ตั้งแต่แรกนะ
พื้นที่สีแดงเข้มก็มีกรุงเทพมนครนนทบุรีปฐุมธานี
ชนบุรีสมุทรประการนะครับแล้วก็รวมถึงเชียงใหม่ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนห้าสิบห้าจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นสีแดงแล้วก็สีส้มสิบหกจังหวัดนะคะ
ทีนี้ข้อสรุปของสบคชุดเล็กนี้จะถูกเสนอเข้าสบคชุดใหญ่
ชุดใหญ่เนี่ยนายกนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานนะคะ

ดังนั้นเดี๋ยวรอดูว่าหลังประชุมเสร็จแล้ว
จะมีการสรุปผลออกมาตรการหรือว่าข้อกำหนดกิจการ
กิจกรรมต่างอย่างไรบ้างนะคะ